ส่วนไลน์ในหน้าจอวันนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพและมหานคร
ขออภัยนะคะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
ยังคงมีปัญหาเรื่องของฝุ่นละอองอยู่
เพราะฉะนั้นในไลน์วันนี้ฝากร้านได้

ฝากร้านกันเข้ามาใครที่ยังมีเหลืออยู่

เป้าไปหน่อยว่าตรงไหนยังมีขายอยู่
ใช่บอกมาด้วยราคาเท่าไหร่จะได้รู้
แล้วก็ตามไปซื้อนี่ถามแบบนี้นี่คุณได้มากี่อันได้มาหรือยัง
เอาจริงเลยนะตามหาอยู่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นในไลน์นะคะวันนี้เดี๋ยวจะจับตาดูนะคะ

รวมทั้งเขาบอกว่าตอนนี้กรมการค้าภายในให้แจ้งเข้าไปด้วยนะ
ว่าพื้นที่ไหนขาดแคลนเดี๋ยวเขาจะส่งเข้าไปขาย
ใช่ คือวันนี้เนี่ยนะคะคือหลาย ๆ หน่วยงานเขาก็มีความพยายาม
ในการที่จะเอาหน้ากากอนามัยมาขายให้กับประชาชนราคาถูกบ้างแหละ

คือแจกทั้งหมด สองหมื่น ชิ้น
แล้วก็ไปเอาได้นะคะที่สาขาที่อยู่ใกล้บ้าน
เพราะว่าเรื่องแบบนี้คุณผู้ชม ตอนนี้คนเองก็พยายามค่ะที่จะหาหน้ากากอนามัยมาป้องกันฝุ่นละออง
เนื่องจากค่าของฝุ่นละอองมันเกินมาตรฐาน
แล้วหลายพื้นที่มันเป็นแบบนั้นซึ่งไทยรัฐทีวีเนี่ยก็จะมีการเกาะติดแล้วก็ดูเรื่องของค่าฝุ่นละออง
อย่างเมื่อเช้าเนี่ยนะคุณคุปตนันเขาไปสำรวจที่บริเวณ บิ๊กซีลาดพร้าวตรงนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่มันมีการทำรถเกาะรถไฟฟ้าค่ะ
ก่อสร้างรถไฟฟ้า แล้วก็ค่าเท่าที่ดูเมื่อเช้าเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง
แต่ว่าพื้นที่อื่นเป็นยังไงคุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกกันได้
ถ้าเกิดว่าสังเกตนะคุณสุภาษราช่วงช่วงนี้
ถือว่าอากาศหลายคนบอกนะว่ามันเหมือนจะดีขึ้น
มันก็เป็นผลพวงมาจากที่หลายฝ่ายช่วยกันนะคะ

ก็กองทัพอากาศก็ใช้เครื่องบินขึ้นบินโปรยน้ำ

ใช่หลายพื้นที่เลยแล้วก็มีการฉีดพ่นละอองน้ำ
รวมถึงเขาก็มีการรณรงค์กันว่าตอนนี้งดก่อสร้างก่อน
ในช่วงที่วันที่ค่าของฝุ่นละอองมันเกินมาตรฐาน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเมื่อหลายภาคส่วนพยายามที่จะช่วยเหลือกันแบบนี้แล้ว
เดี๋ยวเราไปขีดเส้นใต้เรื่องนี้พร้อมกันนะคะ
เรื่องฝุ่นละอองขนาดเล็กเนี่ยติดตามได้จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

ปัญหานี้แรกก็มีคนบอกว่าโอ้ยมันแก้ลำบากมันยุ่งยาก
มีหลายหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
หน่วยงานไหนล่ะที่จะมีอำนาจนายกก็บอกว่าต้องไปดูต้นทาง
ฟังตามนี้แล้วดูเหมือนว่าอำนาจในการแก้ไขปัญหาเนี่ย
มันอยู่กันคนละภาคส่วนแล้วจะมาบูรณาการกันยังไง
แต่ว่าผมไปเห็นข้อมูลบทความ
ของคุณธนกฤษวรธนัชชากุล

พอไปเห็นข้อมูลของท่านแล้วถึงได้รู้ว่าอ้อ
ผู้ว่ากอทมหรือผู้ว่าราชการจังหวัด
ที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ในพื้นที่อันตรายเนี่ย

มีอำนาจเยอะเลยครับที่จะทำอะไรต่อมีอะไรเนี่ย อำนาจจากไหนครับ
อำนาจตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
พรบป้องกันและบรรเทาสารภัยที่ให้อำนาจเนี่ยออกมาเมื่อไหร่ครับ
ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สิบเอ็ด ปีมาแล้วครับ สิบสอง ปีทั้งปีนี้ละ
พรบฉบับนี้เขาให้อำนาจผู้ว่าทำอะไรได้บ้าง
ให้ผู้ว่าออกคำสั่งสั่งการและกำหนดแผนการมาตรการแก้ปัญหา
เรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่างเด็ดขาด
ขีดเส้นใต้ว่าเด็ดขาด

ยังมีอำนาจในการสั่งการให้เจ้าหน้าที่รัฐทุกหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ของตน

หน่วยงานรัฐนั้นจะไม่ได้สังกัดอยู่กับ

วยงานนั้นทำได้ นี่ท่านดูสิ

นี่สั่งให้ทำฝนหลวงฝนเทีย
ให้สื่อทุกประเภทเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องแก่ประชาชน
ถ้าเห็นว่าสื่อนำเสนอไม่ถูกต้อง ให้อำนาจไว้
สั่งการให้หน่วยงานรัฐสั่งระงับการก่อสร้างใดก็ได้

สั่งได้เลยครับ ถ้าผู้ว่ากอทมจะเห็นว่า
หน่วยงานที่กำลังเร่งก่อสร้างกันอยู่ทุกวันนี้ มีปัญหา
สั่งให้ระงับได้ นี่อำนาจผู้ว่ากทมนะ สั่งปิดโรง
งาน ถ้าไปสำรวจดูว่า โรงงานไหน มีฝุ่นละอองขนาดเล็กลอด
ออกมา สั่งปิดได้นี่อำนาจผู้ว่ากอทมเหมือนกัน สั่ง
ปิดได้เลย อำนาจในการห้ามรถยนต์บางประเภท เข้าไปในพื้น
ที่ที่มีฝุ่นหนาอยู่แล้วเนี่ย นี่ผู้ว่าสั่งได้เลย รถยนต์
บางประเภทรถที่ เช่นรถบรรทุก รถขนาดใหญ่ รถที่ใช้
ดีเซลแล้วเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ ผู้ว่ามีอำนาจครับ แล้วรวม
ทั้งยังสั่งการ เรื่อง การแก้ปัญหาการจราจรจัดปัญหาการ
จราจร ห้ามเข้าเขตนี้ ห้ามเข้ามาถนนสายนี้ถนนสายนี้
ไปได้ถนนสายนี้เข้าไม่ได้ มีอำนาจสั่งการให้หน่วยงาน
รัฐ และเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ทำอะไรครับ ให้เร่งรีบแจก
ต่อมา มีอำนาจสั่งการให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องบริการตรวจ
สุขภาพแก่ประชาชนโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ที่คนเขามีความ
รู้สึกว่าเขาหายใจฟืดฝัดฟืดฝาดแสบจมูกตอนนี้แล้วไม่
รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะ บริการให้ หน่วยแพทย์เนี่ย สามารถ
มาตรวจ ประชาชนพวกนี้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายก็ได้ ท่านดู
สิครับโอ้ อำนาจเยอะเลยนะครับ แล้วกฎหมายก็เขียนบทลงโทษไว้
ด้วยสำหรับคนที่ ไม่ฟังผู้ว่า คนที่ไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
ผู้ว่าเนี่ย หรือขัดขวางมีโทษทั้ง ทั้งจำ ทั้งปรับ จำก็คือ
จำคุก ปรับก็ปรับเป็นเงิน เอ๊ ผมอ่านข้อมูลของท่านอัยการนี้
แล้วเนี่ยผมตั้งคำถามในใจ ป่านชะนี้ผู้ว่ากอทมรู้เลย

ว่าตัวเองเนี่ยมีอำนาจตามพรบกฎหมายฉบับนี้มากมายถึงขนาดนี้
ท่านรู้หรือยังว่าท่านมีอำนาจ สั่งปิดโรงงานได้สั่งอะไรต่ออะไรตั้งเยอะแยะ
สั่งหยุดการก่อสร้างก็ได้ แล้วท่านได้ใช้อำนาจนั้นหรือยัง
ได้ใช้อำนาจนั้นหรือยัง นี่ลามไปถึงว่า
สั่งการให้หน่วยงานเนี่ย เอาหน้ากากอนามัยเนี่ย
แจกฟรีให้กับประชาชนที่เขาเดือดร้อน ก็ได้ด้วย
มีอำนาจนะ มีอำนาจนี้ด้วยนะ
แล้วอย่างที่บอกเมื่อกี้ มีอำนาจสั่งการให้หน่วยงาน
ที่เกี่ยวข้องกับสถานพยาบาลโรงพยาบาลเนี่ย
ตั้งเต็นต์ ตรวจสุขภาพ
ของคนที่เขาหายใจฟืดฟัดฟืดฟัด
ในช่วงนี้ ฟรี โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
คนไม่ต้องแห่ไปโรงพยาบาลไม่ต้องแห่ไปที่สิริราช
อย่างที่เป็นข่าว อำนาจผู้ว่ากอทมนะครับ
เอ้ยท่านรู้หรือยัง ผู้ว่ากอทมรู้หรือยัง
ถ้าไม่รู้ก็รู้เสีย แล้วก็ใช้อำนาจนั้น
เพราะนี่เป็นอำนาจทางกฎหมาย
วันนี้สถานการณ์มันอาจจะดีขึ้นเป็นบางจุด
แต่ว่า ถ้าสั่งการให้ดำเนินการเรื่องเกี่ยวกับการแจกจ่ายหน้ากาก
สั่งการให้มีบริการตรวจสุขภาพฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อันนี้ก็ น่าที่จะยังไม่สายครับ ยังทำได้ครับ
ผมย้ำอีกทีนึงว่านี่เป็นกฎหมายที่ออกมาตั้งแต่ปี
องพันห้าร้อยห้าสิบ ผ่านมาแล้ว

ตอนที่ออกกฎหมายเนี่ยปัญหา
มลพิษยังไม่รุนแรง
มาสิบสองปี มันรุนแรงแล้วครับ
เมื่อมันรุนแรงแล้วเนี่ยผู้ว่ามีสิทธิ์โดยชอบทำ
ที่จะใช้อำนาจตามกฎหมาย

สั่งการ ให้ฉีดน้ำฉีดเนิ้มอะไรบ้างเป็นบางจุด
และแหมที่มันบาดใจคนก็คือว่า
ไปฉีดน้ำพ่นอยู่ใกล้ลานคนเมือง

คนก็สงสัยว่าเออแล้วไปฉีด

ปกป้องรักษาผู้บริหารกอทม.
แล้วไม่ดูแลประชาชน

ผมคิดว่าการใช้อำนาจบางส่วนเนี่ย

เนี่ยมีการสั่งการคุมรถเมย์

สั่งการให้หยุดสร้างรถไฟฟ้าเจ็ดวัน
สั่งการให้ตั้งทีม
ตรวจนี่เตือนระวัง

กว่าจะรู้ว่ามีอำนาจที่จะสั่งการอะไรได้เนี่ย
เสียเวลาไปเป็นสัปดาห์
ฉะนั้นเรื่องการตรวจคุมรถเมย์ควันดำ

ควรจะต้องทำอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่านั่นเป็นเจ้าปัญหา
นี่ก็เอามาขีดเส้นใต้แม่แต่อยาก เมื่อวานเขาส่งกันในไลน์ เป็นสัญลักษณ์ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ขึ้นรถเมล์ฮะ แล้วท่านดูเขาแต่งตัวสิ

เอาอย่างนี้เลยครับเหมือนมนุษย์อวกาศท่องโลกเลยครับ
อันนี้ก็ เอาเป็นว่ามีอารมณ์ขัน

คุณปล่อยให้คนต้องช่วยตัวเองขนาดนี้แล้วเหรอ
กรุงเทพมหานครนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับ

โอ้โหอาจารย์อันนี้คือนี่เขาแต่งเป็นพวกมัสคอตแต่งเป็นคอสเพลย์อะไรหรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่รู้นะแต่พอภาพนี้มานี่เมื่อกี้ยังโอ้โหกันอยู่เลย
ขึ้นรถเมย์ ขึ้นรถเมย์ผมว่าคุณสองคนพรุ่งนี้ก็ลองแต่งตัว ค่ะ

สะท้อนเรื่องนี้ให้เห็นค่ะคือหลักเนี่ย
เรื่องเจ้าฝุ่นละอองเนี่ยมันก็เกิดมาจากพวกควัน
จากรถต่างที่ปล่อยควันดำค่ะ
เวลาเราถามแบบนี้คุณผู้ชมก็จะรายงาน
มาตลอดเลยว่าพิกัดไหนจุดไหนเจอรถเมย์ขอสมกที่ควันดำ

ด้านข้างของดิฉันเนี่ยนะคะก็เป็นเกณฑ์ของคุณภาพอากาศ
ของวันนี้เลยค่ะวัดเมื่อตอนสิบเอ็ดโมง

สีฟ้าเขียวเหลืองส้มแดง
ส้มเนี่ยถือว่าเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ
แล้วก็แดงคือมีผลกระทบต่อสุขภาพ
คุณผู้ชมดูตัวเลขเอาว่าพื้นที่บ้านของคุณเนี่ย

ดูจากตารางแล้วนะคะเมื่อสองวันที่ผ่านมา
เราก็ขึ้นตารางแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูตลอด
ก่อนหน้านี้สองวันสีส้มเยอะเออ
แต่ว่าวันนี้เริ่มมีสีเหลืองบ้างแล้ว
แสดงว่าลดลงนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณผู้ชม
ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ
โดยเฉพาะเวลาที่เดินทางไปทำงาน
ใครที่ต้องเดินตามท้องถนนไปรอรถเมย์ไปรอรถตู้ต่าง